สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะสวัสดีค่ะ
เช้าวันนี้พบกับเชอรี่หรือน้องน้ำตาลคะ ชาลิตาส่วนเสน่ห์ไทยแลนด์
มาในลุคของน้องน้ำตาลเลยเชอรี่กับใบตองเช่นเคยค่ะ
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมขาบอกเลยว่าไม่มีบ้านไหนไม่พูดถึงนะ
สำหรับน้องน้ำตาลชะลิตาส่วนเสน่ห์นั่นเองนางงามสาวไทยของเรา
และต้องบอกเลยว่าเมื่อวานนี้เป็นรอบพรีลิมนะคุณผู้ชมยังไม่ใช่รอบตัดสินจริง
แต่ต้องบอกเลยว่าทุกท่วงท่าทุกการเดินทุกช็อตที่เธอออกมา
ไม่ทำให้แฟนนางงามไทยผิดหวังเลยสักนิดเดียวค่ะ
ผ่านพ้นไปแล้วนะคะเมื่อช่วงค่ำวานนี้สำหรับรอบเก็บคะแนนสำคัญหรือว่ารอบ Preliminary ค่ะ
ตัวแทนสาวไทยค่ะอย่างที่ทราบกันนะคะน้องน้ำตาลชะลิตาค่ะ
จากต้องบอกเลยว่าตอนนี้เป็นตัวเต็งหนึ่งเลยนะหลาย
เว็บหลายโพสต์โอ้โหยกให้เธอติดแน่
หนึ่งในห้า top five top three รวมไปถึงได้มงกุฎด้วยนะคะ

พอหลังจบการประกวดรอบพรีลิมปุ๊บต้องบอกเลยว่าความแรงทวีคูณมากขึ้นค่ะ
อวดเสน่ห์สาวไทยที่พกพาความสวยมาเต็มร้อย
แนะนำตัวด้วยความมั่นใจทั้งน้ำเสียงแล้วก็สีหน้านั่นเองค่ะ
ก่อนที่จะอวดรูปร่างสมส่วนฉบับสาวเอเชีย
ชุดว่ายน้ำสีเหลืองขับผิวแบบสุดค่ะ

คุณดูสเต็ปเธอมีกล้ามท้องเบา
ใช่ค่ะต้องบอกว่าน้องน้ำตาลดูแลตัวเองมาพร้อมมากสำหรับการขึ้นเวทีนี้นะคะ
ยังไม่พอค่ะทำเอาแฟนร้องว้าวกันต่อนะคะกับการเดินรอบชุดราตรีค่ะ
ซึ่งก็เป็นชุดที่มีดีไซน์โดดเด่นแปลกตา
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้เป็นรูปชุดแต่งกายประจำชาตินะคะ
มีเอกลักษณ์เป็นอย่างมากจนได้รับเสียงกองเชียร์กึกกล้องทั้งฮอเลยทีเดียวนะคะ
แต่พูดเลยนะคะคุณผู้ชมจากใจแฟนนางงามชาวไทยคนหนึ่งดิฉันไม่ได้หวังแค่รางวัลชุดแต่งกายประจำชาติ
ดิฉันเชื่อมั่นในศักยภาพของน้องว่าต้องทำได้มากกว่ารางวัลพิเศษ
ฉันคิดว่าคนไทยหลายคนที่ได้ดูเมื่อวานนี้คิดว่าน้องน้ำตาลเนี่ยสามารถหาทางไปจักรวาลได้แน่นอน
บอกแบบนี้ เมื่อวานนี้ถือว่าตัดกันไปแล้วนะตัดในใจได้แล้วว่าจะมีใครเข้ารอบกันหลังจากที่ได้ติดตามรอบพรีริมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ